แม่ค้าร้านขายของชำก็ถูกมิจฉาชีพหลอกขายสินค้านะคุณนะ
สั่งซื้อรวมยอดเงินกว่าหนึ่งหมื่นบาท
แต่สินค้าที่ได้เนี่ยโอ้โหคุณหลักพันแค่นั้นเอง
ก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนี่แหละเอาไปเตือนกัน
สำหรับร้านขายของชำร้านต่าง
คุณผู้ชมฮะนี่กล้องวงจรปิดจับภาพชายสามคนนะครับ
อ้างว่าเป็นพนักงานขายสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่งนะฮะ
นำสินค้ามาขายให้กับเจ้าของร้านขายของชำ
ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตะบลหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณป้ากัญจนาสกุลเชื้อ
สั่งซื้อสินค้าหลายรายการก็เชื่อให้คุณนะ
เขามาถึงที่มาถึงร้านหลอกล่อโอ้ของผมถูกนะ
แค่นี้เดี๋ยวได้เยอะเลยได้สินค้าเยอะเลย
มีเชลล์มีชั้นมาให้ส่วนใหญ่จะมาเป็นแบบนี้นะคุณนะ
มูลค่าที่โอนเงินไปให้กับกลุ่มมิจฉาชีพ
ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
แต่ต่อมาได้ตรวจสอบสินค้าที่ได้รับมา
ไม่ครบตามจำนวนที่สั่งไว้
หรือประมาณแค่ สี่ถึงห้าพัน บาทคือโอ้โหจ่ายไปหมื่นกว่า
ได้สินค้ามาราคาไม่ถึงครึ่งจ่าย
ทำให้ต้องสูญเงินไปขัดทุนไปหมื่นกว่าบาทนะครับ
สุดท้ายรู้ว่าโดนหลอกก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
โดยป้ากัญจนาเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุ
เดินเข้ามาพูดคุยทำให้เธอคิดว่าเป็นพนักงานขาย
ก็เลยสั่งสินค้าไปเลยเกือบ สองหมื่น บาท
เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นแบบนี้
ถ้าสั่ง สองหมื่น บาทนะจะได้รับสิทธิ์
สั่งแบบเครดิตเหล้าเบียร์ในราคา ห้าหมื่น บาทด้วยคุณนะ

คุณสั่งสองหมื่นตามโปรโมชั่นเนี่ย
คุณเครดิตเหล้าเบียร์ได้เลย ห้าหมื่น บาท
แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่าเดี๋ยวจะนำเหล้าเบียร์มาส่งวันหลัง
ทีนี้คุณป้ากัญจนาบอกอ๋อเหรอได้ได้อย่างนี้ก็คุ้ม
นะครับก็เลยถูกหลอกไปนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุนะฮะก็โอ้โหพูดจาวกวนหลอกลวง
สินค้าราคากว่า สองหมื่น บาทที่เอามาจ่ายให้ก่อนเนี่ย
แล้วก็ยังเหลือสินค้ายอดค้างอะไรอีกนิดหน่อย

คุณป้าตอนนั้นก็บอกโอ้โหก็เชื่อเขาไปนะฟัง
ฟังเข้าไปเขาก็พูดไปพูดนู่นพูดนี่
จนเชื่อฮะแต่สุดท้ายป้าโดนหลอกจริงนะ
ก็จะเอาเอาเหล้าเอาอะไรมามาให้ในวงเงินห้าหมื่นแต่แต่หนู
ตอนหนูลงหนูนึกว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาจะลงวันนี้เลย
ทีนี้พอพอลงของเสร็จแล้ว
นี่เสร็จแล้วก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเอาเหล้า

หนูก็เลยบอกเขาว่าอ้าวถ้าแบบนี้ไม่ได้

ที่บอกว่าจะเอาของมาลงพรุ่งนี้ไม่มาเลยหายไปเลย

คุณป้าบอกว่าอยากจะเตือนภัยร้านค้าอื่น
ไปหลงเชื่อนะพวกนี้หลอกลวงทั้งนั้นเลย

ไปเชื่อโปรโมชั่นที่เขามาหลอกลวงนะครับ
ตำรวจสพปลวกแดงได้รับแจ้งเหตุจากคุณป้าแล้วนะครับ
บอกว่าหลังรับแจ้งก็จะสอบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ถ้าแบบนี้ไม่ได้หนูเคยโดนหลอกมาแล้ว